จากร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาวังหิน
ที่อยู่ในห้างย่านลาดพร้าวเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
นายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์
อายุสามสิบแปดปีนะคะคนนี้คือคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจรวบตัวมาพร้อมภรรยาค่ะ
นำไปสอบปากคำที่กองร้อยทหารพรานที่สองสอง
โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบสองนะคะ
ในอำเภอปากชมจังหวัดเลยไปจับได้ที่เลยค่ะ
นายชัยมงคลเนี่ยก่อเหตุนะคะ
ชิงทองไปได้ทองไปน้ำหนักสองร้อยสิบหกบาท

ก็เนี่ยค่ะตัวนายชัยมงคลกับภรรยาไปกบดานกันอยู่
เตรียมหนีออกนอกประเทศเพราะว่ามีครอบครัวอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

จากการสอบปากคำอะค่ะเขาก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้ ตัวเองกับภรรยาอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี

ค่าห้องเช่าค่าน้ำค่าไฟมันแพงเดือนละสี่ห้าพัน

ก็เดินดูตามร้านทองในกรุงเทพและปริมณฑล
งานการไม่ทำแล้ววางแผนชิงทรัพย์ในร้านทองเลยดีกว่า
ตั้งใจทำที่นู่นนะตั้งใจมากๆแต่ตอนนั้นผมผมก็อยู่ที่บ้านโป่งสี่เดือนแล้ว
ผมคิดไว้เสมอว่าจะไม่ทำในเขตท้องที่
ก็ต้องรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนกล้องคงรู้ไม่รอดกล้องหรอกส่วนชุดที่มาพักอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็เลยตะเวน

สาเหตุที่ไม่ไปก่อเหตุในธนาคาร

ก็เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาเก็บเงินเอาไว้ในตู้เซฟ
แต่ทองเนี่ยกะว่ากวาดทองได้เนี่ยก็เอาทองไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
เขาบอกแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นบ้านที่ผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
ที่นายชัยมงคลไปขออยู่ด้วยอะค่ะก็ไปตรวจค้นสัมภาระเสื้อผ้า
สร้อยคอทองคำอยู่ในกระเป๋ากางเกงแค่เส้นหนึ่งก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ ครับ
ก็รู้ว่ารู้จักกับนายชัยมงคลก็ขึ้นรถเจอกันมาสามเดือนก่อน
ก็ผูกมิตรกันไปก็เลยรู้จักกันนายชัยมงคลโทรศัพท์ไปหา
บอกว่าขอไปอยู่หน่อยเขาก็เลยให้อยู่เขาไม่รู้ว่านายชัยมงคลมาก่อเหตุนะคะ
ครับ ก็ตอนก่อเหตุก็ใส่วกใส่วิกนะฮะเจ้าหน้าที่ขยายผลนะฮะ
ทราบว่านายชัยมงคลเนี่ยเอาทองส่วนหนึ่งไปฝากไว้กับเพื่อนสนิท
ที่บ้านพักที่อำเภอสามพรานนครปฐมนะครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีนี่ฮะเพื่อนของผู้ต้องหาไว้ได้
แล้วก็ทองคำจำนวนหนึ่งก็คุมตัวไปสอบปากคำนะครับ
จากการสอบสวนนะฮะทำให้ทราบว่าหลังจากนายชัยมงคลใช้ปืน
ชิงทรัพย์ร้านทองมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ทิ้งจักรยานยนต์แล้วก็วิกผมไว้
แล้วก็เรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่ห้างแห่งหนึ่งย่านรัฐพร้าวนะครับ
จากนั้นนายชัยมงคลกับภรรยาเอาทองคำส่วนหนึ่ง
ไปฝากบ้านนายสุริยันที่สามพรานนครปฐม
แล้วมาขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิดสองนะครับ
ตกลงกันว่าจะหนีข้ามประเทศโดยใช้เส้นทางธรรมชาติ
เดี๋ยวจะไปเจอกันนู่นเลยออกไปลาวเลยนะฮะประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
โดยผู้ต้องหาเนี่ยให้ทองคำกับภรรยาเอาไว้สามเส้น
บอกเดี๋ยวแยกกันหนีก่อนจะไปถูกชุดสืบ
ติดตามจับกลุ่มภรรยาของนายชัยมงคลได้ที่จังหวัดน้องคาย
แล้วก็ขยายผลไปไล่ตามจับกลุ่มนายชัยมงคลได้
ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยอืมนี่ ประวัติของนายชัยมงคลเนี่ย
เคยก่อเหตุหลายครั้งนะครับยี่สิบหกกรกฎาคมปีหกสอง
ร่วมกับพวกรวมสี่คนไปชิงทรัพย์ร้านทองที่ขอนแก่นมาแล้ว
ตอนนั้นนะครับได้ทองไปน้ำหนักนะฮะ
สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทมูลค่าเจ็ดล้านกว่าบาท
เยอะกว่าครั้งนี้อีกนะครับแล้วก็หนีไปประเทศเพื่อนบ้านได้สำเร็จนะครับ
เพื่อนอีกสามคนถูกจับ นะ เมื่อเมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับทางตำรวจนะครับคุมตัวนายชัยมงคลกับภรรยา
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาลงที่กองบินตำรวจรามอินทราแล้วนะครับ
แล้วก็เอาตัวขึ้นรถมุ่งหน้ามาที่สอนอโชคชัยเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
เพื่อสอบปากคำดำเนินคดีต่อนะฮะเท่ากับว่าก็ต้องไปไล่ต่อว่าทองทั้งหมดเนี่ย
โหแยกกระจายหลายที่เหลือเกิน เคยก่อเหตุถึงขั้นชิงทองสี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาท ค่ะ
มาแล้วฮะน้ำหนักนะฮะครั้งนี้ก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
ที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพร้านที่คนร้ายก่อเหตุ
วันนี้ยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับ ลูกคงลูกค้าเขาก็ มาซื้อของซื้อของตามปกตินะ
ทองคำของเขานะครับที่เขาจะมาซื้อนะฮะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปถามผู้จัดการร้านนะครับ
ทำให้ทราบว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยร้านก็เปิดให้บริการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
แต่จะปิดเร็วขึ้นนะ ส่วนนี้ก็คือภาพที่ล่าสุดนะฮะ
คุมตัวผู้ต้องหามานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ของกลางได้ครบไหม ผู้ต้องหาก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไงนะครับ